มาดูอีกหนึ่งประเด็นค่ะเรื่องประเด็นลอบสังหาร

เพราะว่าเรื่องนี้ก็หลายคนตื่นตกออกตกใจกันนะคะ
เลขาธิการของสมชก็บอกว่าเรื่องของข่าวลอบสังหารเนี่ย
มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเร่งรัดติดตามกลุ่มหมินสถาบันที่สปปลาวนั่นเองค่ะ
ส่วนในวันนี้นะคะ ทางกอรมนก็เตรียมที่จะแถลงแนวทางการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี
ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมน.
โดยมีพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานเข้าร่วมด้วย
ซึ่งตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา หน่วยงานด้านความมั่นคงและประชาชน
ได้ร่วมกันเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยคุกคามด้านความมั่นคง
ซึ่งก็สามารถแก้ปัญหาต่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับ

พบสถิติการก่อเหตุและการสูญเสียลดลงมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปี
ด้านพลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ได้พูดถึงกรณีการโพสต์ข่มขู่ลอบสังหารนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงว่า
เป็นข่าวที่เกิดขึ้นหลังจากที่หน่วยงานของไทยเร่งรัดให้สปปลาว
ช่วยติดตามกลุ่มบุคคลที่หมินสถาบันผ่านโซเชียลมีเดีย
ก็เลยทำให้เกิดการตอบโต้กลับด้วยการข่มขู่ผ่านข่าวลอบสังหารผู้นำประเทศ
เบื้องต้นมีการสั่งการให้หน่วยงานตรวจสอบข้อกฎหมายแล้ว
ว่ามีกฎหมายอาญาไหนที่สามารถดำเนินการเกี่ยวกับการข่มขู่ทำร้ายบุคคลสำคัญ
และน่าจะเป็นการดำเนินการด้วยการฟ้องร้องเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา
ซึ่งทั้งหมดก็เป็นกลุ่มบุคคลที่ทางการไทยมีรายชื่อพร้อมอยู่แล้วค่ะ